สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสถานการณ์ฝนตกหนักทางภาคใต้ยังคงวิกฤตค่ะ
ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ก่อนที่ฟ้าจะกลับมาเปิดอีกครั้งในวันศุกร์นี้ค่ะ
เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะคุณผู้ชมที่เป็นต้นเหตุเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ภาคใต้ของเรามีฝนตกหนักเนี่ย
จะเคลื่อนตัวไปยังทะเลอันดามันนะคะทำให้วันศุกร์นี้เนี่ยฟ้าจะเริ่มกลับมาเปิดอีกครั้ง
ส่วนในระยะนี้นะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะคุณผู้ชม
และยังมีจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังถึง สิบสาม จังหวัดค่ะ
สงขาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ต
กระบี่ตรังและสตูนค่ะในขณะที่วันที่สามธันวาคม
ยังคงต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้น
ระยะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งอย่างที่บอกไป
เพื่อความปลอดภัยนะคะส่วนที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ภูเขาไฟทางตะวันออกของประเทศได้เกิดประทูขึ้นค่ะ
มีควันพวยพุ่งขึ้นฟ้าสูงสี่กิโลเมตรนะคะ
ได้มีการอบพยพประชาชนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ขณะที่นักวิชาการบอกว่าการระเบิดครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีก๊าซพิษด้วย
คุณผู้ชมค่ะอินโดนีเซียมีภูเขาไฟถึงหนึ่งร้อยสามสิบลูกค่ะ
และยังตั้งอยู่บริเวณวงแหวนแผ่นไฟนะคะ
ซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดอยู่บ่อยครั้งค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ